ไปที่สุราธานีคุณผู้ชมครับ เตี่ยตายในรถ แม่ก็ต้องตายในรถ
จับแม่ใส่รถแล้วเผาครับ อุ้ย เฮ้ยมันยังไงระเบิดมาดูตอนจบแล้วเอาเบิร์ตจะเล่าให้ฟังตำรวจสภบ้านนาเดิมครับเอาเอาเหล็กง่ามาด้วยนะครับ
จะมาจับนายอัธพลแทร่ผู้อายุสามสิบเก้าปีคนนี้ที่บ้านอยู่ตะบนทรัพย์ทวี
อำเภอบ้านนาเดิมสุราชธานีครับคือเขาก่อเหตุทำร้ายแม่แล้วนะ
น้าของเขานั่นแหละได้รับบาดเจ็บเลยแต่อัตภพลปากแข็ง
ตำรวจบอกไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับด้วยว่าเสพยา
เสพติดบอกสูบกัญชาเท่านั้นนี่ไงนี่ไงตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่โรงพัก
แล้วก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดนะครับแล้วดำเนินคดีแต่แต่แต่แต่แต่
ต้นเรื่องน่าสนใจนะฮะต้นเรื่องน่าสนใจนางชูศรีแซ่ผู้
แม่ของอัตภพลมาเล่าเองเลยบอกลูกฉันเนี่ยคุ้มคลั่ง
คลั่งตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ลองคิดดูทุบทำลายข้าวของ
พอเช้ามานะพอเช้ามาวันจันทร์ใช่ไหม ขนของมาจุดไฟเผาอยู่ข้างบ้านเนี่ย
แม่ก็เข้าไปห้ามลูกอย่าทำลูกอย่าทำนะครับหยุดไหมไม่หยุด
ลูกไม่หยุดแล้วแม่ทำไงอะนะครับโอ้โหแม่ก็โดนนะดินะครับ
เขาลากตัวแม่ยัดเข้ารถเก๋งบอกว่าเตียตายในรถแม่ก็ต้องตายในรถ
แล้วจุดไฟเผารถนะคุณผู้ชม โอ้โหเคราะห์ดีครับ โอ้โห
ฉลองหนูชัยแก้วเป็นน้องสาวแม่ก็น้าแล้วนะ
มาเห็นเข้าก็เข้ามาห้ามแต่ลูกชายก็ต่อยน้าล้มหัวกระแทกเสาบ้าน
หัวแตกเป็นแผลไปอีกนะครับแม่ก็เลยเห็นจังหวะนี้นะครับ
ฉวยโอกาสนะครับวิ่งหนีแล้วแต่ลูกยังไปลากขาแม่มา
ลากขาแม่ยัดเข้าไปในรถอีกคราวนี้เสียงมันดังนะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านได้ยินเพื่อนบ้านได้ยินก็มาดูกันก็เลยนะฮะ
แม่รอดมาได้แล้วก็ไปหลบอยู่ข้างบ้าน
รอจนตำรวจมาจับลูกไปดำเนินคดี
คือจริงกับบ้านนี้นะครับแม่เขาอยู่กับลูกสองคน
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายคนเล็กสามีตายไปนานแล้วนะฮะที่เขาอ้างบอกว่าเตียตายในรถน่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห น่าจะมีผสมหรือเปล่า